และเช้านี้เองนะครับประมาณแปดโมงกว่า
ตำรวจสนดอนเมืองก็คุมตัวเสียท็อป
ไปที่สารแขวงพระนครเหนือนะครับ
เรามีบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะจนถึงขณะนี้
ว่าบรรยากาศในการคุมตัวเสียท็อปขึ้นศาลเป็นอย่างไรบ้าง
ติดตามความคืบหน้าจากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
รายงานสดจากแขวงสารแขวงสารแขวงพระนครเหนือ

ครับและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ทางทนายความของเสียท็อปได้ออกมาให้ข้อมูลกับทางทีมข่าว
แล้วก็สื่อมวลชนสำนักต่างๆที่เกาะติดอยู่ที่ศาลแขวงพระนครเหนือนะครับ
ว่าล่าสุดมีคำสั่งตัดสินจำคุกกับทางเสียท็อป
เป็นระยะเวลาหกเดือนนะครับ
โดยรายละเอียดขณะนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดคุย

แต่ผมขออนุญาตเล่าความเคลื่อนไหวในช่วงเช้าก่อนนะครับ
ก็คือเดิมทีเนี่ยช่วงเช้านี้เสี่ยท็อปค่อนข้างมีความ แสดงความมั่นใจ
แล้วก็ไม่กังวลนะครับว่าจะสามารถประกันตัวได้
แต่ล่าสุดในเมื่อข้อมูลออกมาแบบนี้
เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลที่ชัดเจนกับทางทนายความครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับทางท่านทนายความของคดีเสียท็อปนะครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดี อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ผมเรียนถามนิดนึงครับ
ว่าศาลมีคำสั่ง
หรือมีการพิจารณาออกมาล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ อ๋อ

มีการเจรจากันมา
ทีแรกก็เป็นการสู้คดีแล้วก็มีการเจรจา

เจรจาตกลงที่หนึ่งล้าน นะ เสี่ยท็อปก็ได้ให้โฉนดที่ดินของแม่ไป
แต่ที่ดินนี้ยังไม่มีการโอน นะ แล้วก็ วันศาลนัด นัดฟังคำพิพากษา
เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย เสี่ยท็อปไม่ได้มาฟัง
ไม่ได้มาฟังคำพิพากษา นะเพราะเห็นบอกว่าอยู่ต่างประเทศ
ศาลก็เลยตัดสิน จำคุกเป็นเวลาหนึ่งปี รับสารภาพลดให้กึ่งหนึ่ง
ตามมาตราเจ็ดสิบแปดหรือหกเดือน ครับแล้วคดีวันนี้มันถึงที่สุด
เพราะว่ามันเลยระยะเวลาการอุทธรณ์ฎีกาไปหมดแล้ว นะ
อาจารย์ครับตอนแรกมีกระแสข่าวว่าจะมีการเหมือนกับเจรจา
เพื่อถอนฟ้องแต่ เพียงที่สุดแล้วไม่สามารถกระทำได้ใช่ ใช่
มันทำไม่ได้เลยขั้นตอนนั้นไปแล้วเพราะว่าสารได้อ่านคำพิพากษาไปแล้ว
ถ้าเจรจาถอนฟ้องเนี่ยก็คือจ่ายเงินเขาล้านหนึ่งวันนี้
แล้วเขาจะเอาโฉนดมาคืนแล้วก็จะถอนฟ้อง
ทีนี้ว่า มันเลยขั้นตอนการถอนฟ้องไปแล้วเพราะศาลได้อ่านคำพิพากษาไปแล้ว
ก็เลยไม่สามารถที่จะถอนฟ้องได้แล้ว
ถอนฟ้อง จ่ายเงินแล้วยังไงก็ยังต้องต้องติดอยู่ดี
เท่ากับว่าวันนี้แล้วท้ายที่สุดยังไงก็แล้วแต่ศาล
ก็คือไม่ให้ประกันตัวแล้วเสียท็อปจะต้องถูกดำเนินคดีถูกจำคุก
ถูกต้องหกเดือนครับผม
เท่ากับว่าเดี๋ยวรอขั้นตอนจากนี้ก็คือการส่งตัว

ช่วงเย็นนะประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งครับ
ตอนนี้เสียท็อปเองเขามีความกังวลหรือว่ามีความเครียดยังไงให้เห็นบ้างไหมครับ
จากที่คุยล่าสุดเมื่อสักพักเนี่ยตอนที่ออกมาจากห้องพิจารณานะ
ก็ไม่ได้แสดงอะไรแกก็สงบนิ่งอยู่นะไม่แสดงอะไร ครับ
ในเรื่องของโรคประจำตัวที่เป็นเบาหวาน
แกเป็นเบาหวานขึ้นสามร้อยกว่าครับกังวลมาก
นะเพราะว่าแกต้องวันอาทิตย์ต้องบินไปต่างประเทศอีก

อาจารย์ครับที่ว่าเบาหวานขึ้นสามร้อยกว่านี่ขึ้นขณะอยู่ในห้องพิจารณาคดีหรือเปล่าครับ เออขึ้นมา
ก่อนแล้วขึ้นมาก่อนแล้วเป็นโรคประจำตัว

คุณผู้ชมครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหว
แล้วก็ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการพิจารณาคดี
ที่เป็นความผิดเกี่ยวกับพรบเช็คที่ทางเสียท็อปถูกดำเนินคดี
และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่ศาลแขวงพระนครเหนือ

เพราะว่าทางทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของพริตตี้ดา

แล้วก็ต้องเสียเงินเสียทองไปสามล้านห้าแสนบาท
ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับนายสอย
พ่อของพริตตี้ดาผู้เสียหาย
นายสอยบอกว่ายังไม่ทราบว่าเสียท็อปถูกจับกลุ่ม

นะครับแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งที่ผู้สิทธิ์ของเราก็ถาม

จะแจ้งความเอาผิดอดีตลูกเขยหรือเปล่า
พ่อบอกแบบนี้พ่อบอกว่าขอไม่ออกความเห็นละกัน
ปล่อยให้ลูกดาตัดสินใจเอง
แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเคยบอกบอกว่า
เกิดเสียท็อปกลับมาเคลียร์หนี้แล้วเดี๋ยวจะไม่เอาเรื่อง

คุณพ่อสอยบอกว่าไม่สามารถตัดสินใจอะไรแทนลูกดาได้
ถ้าเกิดว่าลูกดาจะแจ้งความพ่อก็ไม่ว่าอะไร

แต่ถ้าเกิดว่าถามความเป็นพ่อนะคนที่เป็นพ่อ

เป็นห่วงแล้วก็ห่วงแล้วก็สงสารลูกสาวมาก
ยังอยากให้อดีตลูกเขยหรือว่าเสียท็อป
มาแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
คือกรณีนี้ค่ะเดี๋ยวต้องรอ
รอให้เสียท็อปออกชี้แจงในเรื่องนี้ด้วย
เพราะเขาบอกว่าเขาเตรียมเอกสารเตรียมหลักฐานต่าง

แต่เรื่องที่โดนวันนี้เช้านี้มันเป็นอีกคดีหนึ่ง